มาดูไซส์มินิตะมุตะมิกันหน่อย

เขามาแชร์ในโลกโซเชียลกันนะครับ

โอ้อันท่อนิ้วโป้นี่ก็กล้าเฮ็ด

มันคือส่วนไหนของไก่บ้างคุณ
คุณเคยเห็นไก่เหลืองที่ขายตามชายหาดไหม?

แต่อันนี้มันถูกไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนหรือเปล่าคุณ

คือไม้มันก็สั้นทุกอย่างมันแบบเล็กไปหมดเลย

ของที่เขาทำแบบเป็นจำลองขาย

ของจิ๋วนี่ไก่ย่างจิ๋วหรือเปล่า
หลังจากที่เขาไปซื้อไก่ย่างราคาไม้ละสามบาทมา

ขนาดไม้ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียว
พร้อมข้อความบอกว่าไก่ย่างมินิ

แล้วก็มีข้อความ อีกบอกว่า ขยัน ใส่ไม้อีหลีในร้านนี้ อันเท่านิ้วโป้นี่ ก็ใส่
ปิ้งไก่ยุคลุงตู่ไม้สามบาทยังใส่ไม้แบบนี้ได้เลย

ว่าไก่ย่างไม้เล็กจิ๋วจริงวางอยู่ในจานนะ

แล้วก็พูดบรรยายบอกว่าตะมุตะมิอีหลีวา
ปิ้งไก่อันเท่านิ้วโป้งนี่ก็กล้าเฮ็ดนะ

ชาวเน็ตเข้ามาแซวบอกว่าโปรด กินอย่าง ประหยัดอย่าวู่วามอ่าท่อนิ้วโป้งนี่ก็ได้
อร่อยในคำเดียวไงหมดในคำเดียวไง
บางคนบอกให้ คะแนนความมานะปิ้งไก่
ในการที่จะเสียบ ไม้และรัด ลวดเสียบ ไม้แถมข้อนิ้วโป้ง ก็กล้าเฮ็ด

ไก่เหลืองไหมเวลาไม้ใหญ่ๆก็มัดลวดตรง มัดลวดตรงปลายใช่ตรงปลาย
แต่อันนี้แบบมินิจำลองมาก็ต้องมีการมัดลวดด้วย
บางคนเข้ามาถามว่าต้องกินกี่ไม้ถึงจะอิ่มเนี่ย

อันนี้ฉันเหรออะเจ็ด ไม้อะปิ้งไก่ ครับ

ไม้ก็ยี่สิบนะ อิ่ม ไหมอะ อันเท่า นิ้วโป้นี่ก็ได้
ผมกินสักยี่สิบไม้ดีกว่า
หลังจากนั้นเจ้าของคลิปยังโพสต์ภาพร้านไก่ย่างมินิ
ตอนที่แม่ค้ากำลังปิ้งไก่ขายแล้วบอกว่า
ปกติมาไม่เคยทันนะเพราะร้านเขาขายดี
แต่วันนี้มาทันที่ร้านมีให้เลือก
ว่าจะเอาเนื้อล้วนหนังล้วนอะไรก็มี

ทำไมไม้มันสั้นขนาดนั้นเวลาปิ้งจะร้อนมือหรือเปล่า